นี่ดูวันนี้นะชาวบ้านเขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน

บอกว่าเคยร้องไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว

เขาบอกว่าคนคนนั้นน่ะใหญ่เหลือเกิน

เขาคือกำนันพี่เบิร์ต โอ้ใหญ่ดิใหญ่ใหญ่ใหญ่
กำนันใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้

ล่ะ เจ้าของเขาพออยู่อะ นี่เป็นหลักฐานเด้อเจ้า
หัวไปแบบนี้ค่ะเออแล้ว

เรียกขโมยไหมไม่รู้ไม่รู้ค่ะ

ครับ อันนี้ที่จะเอาไปนี่นี่ เหตุการณ์ใช่ โอ้นี่หายไปแล้ว
ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวหรือว่ากับคนคนเดียวนะคุณผู้ชม
แต่เนี่ยชาวบ้านเขารวบรวมหลักฐาน
แล้วส่งมาให้ทางเพจไทยรัฐทีวี
ชาวบ้านที่ตำบลบึงพลัยแก้งสนามนางที่โคราชเนี่ยแหละค่ะ
นักข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบหน่อย
คนในคลิปที่โดนตบหัวน่ะคือลุงสุรชัย
แกเล่าบอกว่าคือที่โดนตบอะนะ
กำนันมาไล่ให้ไปเลี้ยงวัวที่อื่นจริง
จริงน่ะลุงแกก็เลี้ยงตรงนี้อยู่ทุกวันอยู่แล้ว
พอบอกอ้าวทำไมอะทำไมกำนันก็
ผมก็เลยตะโกนออกไปว่า พูดให้มันดีๆนะผมจะไล่ออกไปยะดอกครับ เป็นผู้นำของคนนะพูดให้มัน
ดีกว่านี้มึงระวังสิพอเขาได้ยินเขาก็เลยวิ่งมา
ครับ ตบเทียหนึ่งครับพอตบแล้วก็แต่ว่าผมไปสารภาสารภาว่าว่าผมว่า อืมตบเขาเชื่อ
ให้เกียรติยังของเขาหรือว่านับถือเขา
ท้ายบ้านเตรียมละอากันหมดแล้วครับ

แล้วนี่ไม่ใช่แค่ลุงสุรชัยอย่างเดียวนะ

ทำเหมือนเป็นคนมีอิทธิพลน่ะ

เราไปคุยด้วยค่ะเขาบอกว่าโอ๊ยกำนันนะนะมาเอามอเตอร์ไซค์ฉันไปเลยอะ
ฉันไปร้องที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
แล้วหลังจากนั้นนะทางกำนันเข้าประสานอศประสานตำรวจ

คุณผู้ชมแต่เวลาที่ไทยรัฐเล่นข่าวอะไรแบบนี้
เราจะพยายามนำเสนอทั้งสองฝั่งสองมุมสองด้าน
แล้วนี่เหมือนกันเราฟัง ฝั่งชาว บ้านไปแล้วใช่ ไหม ขาย ไว้ซื่อๆนี่ล่ะ
เราก็ต้องให้พื้นที่กับทางกำนันด้วยเหมือนกัน

ตบชาวบ้านจริงไหมคะกำนัน
ตบไปกี่ทีคะตบไปเพราะอะไรคะลองฟังกำนันค่ะ
คำว่าว่านับถือนั่นนะครับ ผมก็เลยตบนะครับตบทีนึงนะครับตบเพื่อตักเตือน กูไม่นับถือมึงหรอกอ๋อ
เพราะคำนี้กำนันเลยขึ้น

เออกำนันบอกแบบนี้นะคะแล้วก็จริงอะ

เพราะว่ามันมีการร้องเรียนมาแต่เอาอีกฝ่ายนึงดันตะคอกมา
แล้วพอมีคำที่มันจี๊ดใจก็เลยทำแบบนั้น

ทีนี้กรณีอื่นที่ชาวบ้านร้องเรียนล่ะ
ก็ถามกำนันไปเหมือนกันกำนันบอกโอ๊ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว

อันนี้คือในมุมของกำนันนะคะ
ไงดอมไม่ต้องถึงขั้นนับถือพี่นะ
รักพี่ก็พอ ครับผม รักอยู่แล้ว